ของโควิด สิบเก้า หลายคนติดตามข่าวนี้แล้วตกใจ
เอาก็กักตัวสิบสี่วันแล้วมันติดได้ยังไงล่ะ
หญิงชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาเที่ยวที่เกาะสมุยนะครับ
หลายคนแล้วยิ่งรัฐบาลบอกว่าเลือกแล้ว
จากประเทศจากเมืองที่เขาติดน้อย
แล้วก็จะกำลังจะนำไปสู่ข้อเสนอที่ว่าอะไรนะ

คือลดจำนวนวันในการกักตัวจาก สิบสี่ ระยะการฟักตัวของโลก

คือข่าวนี้นะครับอยากให้ทางโรงแรมที่เข้ามาร่วม
ช่วยเป็นที่กักตัวของผู้ป่วย
ไม่ใช่ฮะของคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ
ลองดูหน่อยนะว่าคุณกาดสูงแค่ไหน
ถ้ากาดตกมันอาจจะเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า
มีการตั้งข้อสันนิษฐานปุ้ยเรื่องราวเริ่มต้นมันเป็นยังไง

คุณหมอวีรศักดิ์หล่อทองคำผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุยเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ทีมสืบสวนโรคได้ดำเนินการตามขั้นตอน
หลังจากที่ไปพบผู้ติดเชื้อโดยนำผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงสองคน
ก็คือสามีแล้วก็ลูกของผู้ป่วยเนี่ยมาตรวจครับ
นอกจากนี้ค่ะทีมสืบสวนโรคได้มีการติดตามผู้ที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงระดับกลางอีก ยี่สิบ คน
ที่เดินทางมาด้วยเครื่องบินลำเดียวกันเพื่อตรวจหาเชื้อกับชาวฝรั่งเศสคนนั้นใช่ไหมคะ
และผู้ป่วยและผู้ที่สัมผัสผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่ำอีกสักประมาณ แปดสิบ คน
ที่ผู้ป่วยได้เดินทางไปตามสถานที่ต่าง
หลังจากที่เดินทางเข้ามาที่เกาะสมุยสุราชธานีในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ก่อนที่จะไปตรวจพบเชื้อ มาตรวจตามขั้นตอนทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้มีการระบาด
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะมีผู้เดินทางมากับเครื่องบินลำเดียวกันเดินทางมาที่โรงพยาบาลเกาะสมุยหนึ่งคนนะคะ
ผู้สัมผัสผู้ป่วยทยอยเดินทางมาตรวจร่างกายอย่างต่อเนื่องนะคะ
ส่วนอาการล่าสุดของผู้ป่วยก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ
ทางแพทย์เริ่มให้ยาแล้ว
ซึ่งเป็นยาต้านไวรัสในการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ขณะที่สามีแล้วก็ลูกของผู้ป่วยหญิงสาวชาวฝรั่งเศส

อยู่ที่ห้องแยกโรคนะคะเพื่อเฝ้าดูอาการแล้วก็ตรวจหาเชื้อ
ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอดูอาการอีกสักประมาณ สี่ห้า วัน
หากไม่พบเชื้อก็จะถือว่าปลอดภัยไม่ติดเชื้อ

เป็นสิ่งที่ดีในแนวทางการป้องกันเนี่ยนะคะ
คือไม่น่ากลัวเท่ากับการแถลงของทางด้านกรมควบคุมโรค

เพราะว่ากรมควบคุมโรคแถลงออกมาแล้วมันมีข้อความออกมาเหมือนจะสื่อว่าเนี่ยบ่งชี้ว่าน่า
เป็นการติดเชื้อในประเทศ แล้วก็บอกว่า เอา alternative state quarantine เนี่ยคุณต้องการจะตกนะ คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมควบคุมโรค ครับ
เปิดเผยว่าจากการสอบสวนโรคในสถานที่กักกันโรคจังหวัดสมุทรปราการที่หญิงชาวฝรั่งเศสเข้าพัก
ระหว่าง สามสิบ กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบผู้ปฏิบัติงานจำนวน หกสิบแปด คนนะครับ
เก็บตัวอย่างส่งตรวจแล้วหกสิบเจ็ดคนผลไม่พบเชื้อรวมทั้งผลตรวจเลือดก็ไม่พบภูมิคุ้มกันต่อเชื้อ
นี่แหละครับหมอเขาสงสัยว่ามันเสี่ยงหรือเปล่า
ที่ผู้ถูกกักกันที่ไม่ครบสิบสี่วัน
ออกมาใช้ห้องฟิตเนสหรือเปล่า
คือถ้าเอาง่ายในโรงแรมอาจจะมีผู้ที่ถูกกักตัวหลายคน
บางคนอาจจะไม่ได้ปฏิบัติตามระเบียบเคร่งครัด
หรือว่า มีเชื้อโค วิดอยู่ในตัวยัง ไม่ครบ สิบสี่ วัน อ่า เล็ดลอด อ่า

แล้วก็หญิงสาวชาวฝรั่งเศสคนนี้ไงก็มาใช้ฟิตเนสไง

นี่ไงประเด็นใหญ่เรื่องใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยโอ้เป็นหลักเดือนแล้วนะคะ
ที่ไม่พบการแพร่ระบาดภายในประเทศ
ถ้าเกิดว่าครั้งนี้เป็นการแพร่ระบาดภายในประเทศ
ก็จะถือว่าอีกรอบหนึ่งในรอบหลายเดือนเลยนะ
หนึ่งตัวอย่างมันก็ติดได้เห็นไหมครับ
ว่าทำไมถึงต้องสวมหน้ากากอนามัย
ทำไมถึงยังต้องล้างมือบ่อยนี่คือเหตุผลครับ